วันนี้ก็ต้องจับตามองเรื่องของการประชุมร่วมรัฐสภาด้วยนะฮะ
รับหรือไม่รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเจ็ดฉบับ ค่ะ
นอกจากในสภาแล้วนอกสภาโดยรอบทางบกทางน้ำทางอากาศ
ต้องติดตามไหมฮะ ติดตามค่ะต้องติดตามอย่างเข้มข้นเลยนะคะ
ทั้งในส่วนของในเรื่องของการอภิปรายนะคะวาระหนึ่งวาระสองวาระสาม
แต่วันนี้จะเป็นในส่วนของวาระหนึ่งวาระรับหลักการนะคะ
คือถ้าเกิดว่าตามรายงานข่าวเนี่ยทางรัฐบาลบอกว่าจะรับเฉพาะ
ฉบับที่รัฐบาลเสนอซึ่งไปตรงกับฉบับแรกของฝ่ายค้านที่เขาเสนอก็คือให้แก้
รัฐธรรมนุนมาตรา สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็เปิดทางให้มีสสรในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
คือฉบับที่หนึ่งฉบับที่สองเนี่ยทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
ก็บอกจะรับไว้ ฉบับที่สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่

ของฝ่ายค้านเสนอฝ่ายค้านก็บอกก็จะรับ

เป็นฉบับของประชาชนนะครับ
ที่บอกว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล
ขอให้ไปแตะหมวดหนึ่งและหมวดสองด้วย

ใช่ฮะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ
จับตามองไปที่การหาทางออกของประเทศภายในสภา
แล้วก็เวทีการชุมนุมนอกสภา

รวมถึงเรื่องของการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะฮะ
สภาเราจะแบ่งเป็นกลุ่มยังไงดีคุณ

เป็นกลุ่มที่ต้องการให้แก้รัฐธรรมนูลหนึ่งกลุ่ม
กับกลุ่มที่เขาไม่ต้องการให้แก้รัฐธรรมนูลของกลุ่มหมอวรง
คือตอนแรกบอกว่าคัดค้านเลยนะคะ

แต่ล่าสุดเนี่ยก็มีผ่อนปลนออกมาแล้ว

เท่ากับสองกลุ่มเป็นแบบที่คุณรสลินอธิบายไป
ดังนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูทั้งสองกลุ่ม
แล้วก็การดูแลความสงบเรียบร้อยด้วยนะฮะ
กลุ่มของหมอวรงนั่นก็คือกลุ่มไทยพักดี
พร้อมด้วยเครือข่ายพร้อมด้วยมวลชนนะครับ
นำโดยนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรม
นัดหมายมวลชนพร้อมกันที่หน้ารัฐสภา
ตั้งแต่เก้าโมงเช้าที่ผ่านมา

มาตามเวลานัดหมายนะครับเก้าโมงเช้า
แสดงจุดยืนคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
โดยยืนยันว่ากลุ่มไทยพักดีนะฮะ
กลุ่มไทยพักดีจะไม่เกิดการเผชิญหน้ากับผู้ชุมนุมอีกกลุ่มหนึ่ง
เพราะกลุ่มไทยพักดีจะทำกิจกรรมอยู่หน้ารัฐสภา
เพียงแค่ไม่เกินประมาณสักสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับ

ก็น่าจะยุติการชุมนุมหน้ารัฐสภาแล้ว
แต่มันต้องดูสถานการณ์หน้างานอีกครั้งหนึ่งนะ
คือมันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างคาบเกี่ยวกันนะคะ

แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาบ่ายสามตรงเป๊ะไง
ส่วนกลุ่มไทยพักดีก็จะมีเครือข่าย
ไม่ว่าจะกลุ่มสปสศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน
หรือว่ากลุ่มของอดีตพระพุทธอิสระในการปกป้องสถาบันอีก

ไม่รู้ว่าจะเป็นมติร่วมกันหรือเปล่า
ว่าจะยุติการชุมนุมสักประมาณก่อนเที่ยง

อะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ
ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็คือ กลุ่มราษฎร
กลุ่มราศดรน่าจับตามองนะครับ

ใช่ฮะเพราะว่านี่ใบปลิวของกลุ่มราศดร
ที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
ก็มานัดรวมกันที่หน้ารัฐสภาปิดล้อมทั้งสามด้าน
คือทางบกนะฮะทางน้ำเรือเป็ดจะมากี่ลำ

ทางอากาศก็จะมาเหมือนกันอะไรบินได้บอกบิน
นี่แหละครับคือกลุ่มราศดรกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
และกลุ่มพีเพอร์โกที่นัดรวมตัวกัน

ก็บอกว่าจะมาตั้งโต๊ะกินหมูกระทะกันที่หน้ารัฐสภานะครับ
โดยเฟซบุ๊คของกลุ่มเยาวชนปลดแอบประกาศให้ทุกคน
พบกับการดำเนินการทางน้ำ
ของราศดรครั้งยิ่งใหญ่ในวันนี้
นัดรวมพลในบ่ายสามโมงนะครับ
โดยใช้ชื่อว่าขบวนพยุหะยาตราประชาราช
ทับเรือเป็ดนี่เป็ดแบบนี้นะฮะ
จะเต็มเจ้าพระยาพร้อมกับยืนยันนะครับว่า
ล้อมรัฐสภาจนกว่าจะลงมติ
และการลงมติคือต้องรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูล

ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยเงื่อนไขต่างๆก็เป็นเรื่องยากนะ นะฮะ ครับ
แค่วาระแรกเนี่ยก็มีหวัดเสียวแล้วค่ะ
เพราะว่าต้องใช้เสียงสวแปดสิบสี่เสียงแต่ถ้าเกิดว่าซาวเสียงกัน
สวเขาบอกว่าถ้าเอาวาระแรกร่างแรกของฝ่ายรัฐบาลเขาเห็นด้วยนะ
ครับ มันคือมีขั้นมีตอนโดยเฉพาะในมาตราสองเจ็ดสองเนี่ยนะ
มันจะมีอะไรที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยเกี่ยวกับการลงมติหรือการรับหรือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ตรงนี้รายละเอียดปลีก ย่อย สองเจ็ดสองนี่คืออำนาจของสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีใช่ไหม ครับ
จนกว่าจะมีการลงมติจนถึงเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับส่วนทางน้ำเนี่ยจะนำเรือเป็ดมาล้อมสภา
ด้านฝั่งติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับโดยมีทรายเจริญปุระเนี่ยนะฮะ
โพสต์บอกว่ากำลังจัดหาเรือเป็ดแล้วก็เซฟตี้อุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยมาให้
แต่ทีนี้ครับทางตำรวจเขาเป็นห่วงนะฮะเป็นห่วงการชุมนุมทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศเลยนะฮะ
โดยเฉพาะทางน้ำเนี่ยนะครับทางน้ำเนี่ยน่ากลัวกลัวอันตรายนะฮะ
ซึ่งการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยนะครับ
ในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยนะฮะว่าการชุมนุมในวันนี้
เจ้าหน้าที่ได้กำหนดเงื่อนไข ห้า ข้อที่กลุ่มผู้ชุมนุมห้ามทำ
เช่นห้ามใช้ป้ายหมิ่นประมาทหรือว่าข้อความยุโยง ห้ามใช้เครื่องขยายเสียงต้องห้าม
เกินที่กฎหมายกำหนดโดยระดับเสียงสูงสุดไม่เกิน๑๑๕เดซิเบล
และย้ำว่าหากใครละเมิดกฎหมายก็ต้องโดนดำเนินคดีไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตามนะครับ
และอีกเรื่องหนึ่งที่ห่วงก็คือการชุมนุมที่จะจัดปาร์ตี้หมูกระทะ
กินหมูย่างกุ้งย่างหน้าสภาของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยคือถือว่ามีความผิดหลายกระทง
พรบรักษาความสะอาดพรบการจราจรทางบกเรื่องของการห้ามวางสิ่งกีดขวางบนทางเท้า
หรือทางสาธารณะรวมทั้งพรบอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการใช้แก๊สกระป๋องด้วยนะฮะ
ส่วนเรื่องของทางน้ำกลัวนะครับเพราะเราก็รู้กันอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
บางทีอาจจะดูนิ่งแหมแต่ใต้น้ำเนี่ยเชี่ยวกรากนะนะครับ
ดังนั้นเรือเป็ดมันจะรับแรงรับคลื่นน้ำไหวหรือเปล่า
เรื่องความปลอดภัยและการจัดการจราจรทางน้ำนี่ก็จะมีหน่วยงานเขาคอยดูแลอยู่
คือเรื่องนี้เนี่ยรองผบชนบอกว่า ผู้ที่ให้เช่าหรือขายเรือเป็ดให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยมีความผิดด้วยนะ
ฐานร่วมตัวการร่วมหรือผู้สนับสนุนค่ะ
แต่ก็ต้องดูนะฮะความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎรเนี่ยเขาจะมาด้วยวิธีไหนอย่างไรนะฮะ
ส่วนกำลังของตำรวจที่เจ้าหน้าที่บชนได้จัดกำลังก็ผลัดละเก้ากองร้อยรวมถึงประสานกรมเจ้าท่าในการดูแลการชุมนุมทางน้ำ
มาตรการสกัดกั้นและป้องกันการกระทบต่อการสัญจรทางน้ำแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอุบัติเหตุ
พร้อมกับมีแผนในการอพยพสสสวห้าร้อยห้าสิบคนเอาไว้แล้ว
เพื่อเหตุเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือเหตุการณ์ไม่คาดคิดนั่นเองนะครับ
วันนี้จับตามองไปนะฮะ